มีสาวระยองคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะต้องไปทำบุญแก้บน
แล้วทีนี้ตอนไปที่วัดเนี่ยเห็นเห็นแม่ชีแวบแวบแวบ
แต่แม่ชีท่านนี้มีอะไรแปลกมาฟังกันในหัวเขียวข่าวเด็ด
ไปกันที่วัดโขดทิมธารามอำเภอเมืองระยองครับ
คุณเนธิพาอายุสี่สิบปีก็เล่าเรื่องราวความเชื่อนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ว่าเธอไปทำบุญแก้บนที่วัดแห่งนี้เพราะว่าเพิ่งได้โชคมา

แม่ชีเดินมาส่งในโบสถ์เก่าของวัด

ตอนแรกก็เข้าใจว่าอ๋อแม่ชีท่านคงจะอยู่ในวัดนี่แหละ

เธอก็เลยไปถามหาคนอื่น
ถามหาเอ๊ะแม่ชีคนนี้
มีใครเคยเห็นไหมปรากฏว่าท่านเสียไปแล้วนะ
ท่านเสียชีวิตไปตั้งสิบ ปีแล้ว เอา

เธอจึงเอ่ยขอโชคลาภแล้วก็ถูกรางวัลจริง นั่น
ก็เลยเชื่อและศรัทธาอย่างมากครับ
หลังจากนั้นเด็กวัดคนหนึ่งก็พาไปพิสูจน์
จุดที่คุณเนธิพาเนี่ยพบแม่ชี
มีคนมาชอบทำบุญกรวดน้ำแล้วก็เห็นเลขครับ
นี่ต้นนี้ต้นอะไรหูกระจง ที่อยู่ตรงข้ามกับเจ้าแม่ตะเคียน อ่า

แล้วตอนที่เด็กวัดเนี่ย บอกนะนี่ถูถูถูบอกว่า
เห็นเป็นเลขสามสามเจ็ดชื่อหรือไม่

โดยรองเจ้าอาวาสวัดโขดทิมธารามบอกว่า
มีชาวบ้านหลายคนนะมาเจอวิญญาณแม่ชีท่านนี้
ซึ่งเป็นน้องสาวของอดีตเจ้าอาวาสรูปก่อน
ก็เลยมีความผูกพันกับวัดแห่งนี้
ใครที่พบเห็นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกัน
แต่ทุกคนล้วนมีจิตใจที่ดีครับ
ครับต่อกันที่ชาวชอง
ชาวชองเนี่ยเขาเรียกตัวเองชาวชองอยู่ที่จังหวัดตราด
นี่คือพิธีที่เรียกว่าเลี้ยงผี หิ้ง
ผีหิ้ง เออผีหิ้งนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
พิธีไหว้ผีหิ้งของชาวชองเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่สืบสานกันมาหลายชั่วอายุคน
ชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่บ้านเลขที่หกสิบเก้าหมู่หนึ่ง
ก็มีของไหว้มาด้วยของขาวของหวานเหล้าขาว
แล้วก็มีครูพิธีเป็นผู้อัญเชิญของไหว้ใส่กระทงที่ทำจากกาบกล้วยนะครับ
แล้วไปปักนอกชายคาสี่กระทงแล้วก็ตีกรองบันเลงเพลงนะครับ
เป็นการอัญเชิญผีเจ้าที่เจ้าทางให้มาร่วมกินของเส้นไหว้นี่ครับ
ถ้าใครหลายคนอาจจะไม่เคย เห็น โอ้ โอ้คุณยายเต้นใหญ่เลย
นี่แหละครับพอเข้าไปทำพิธีต่อในบ้านจะตีกลองนะครับแล้วก็ร้องเพลงเป็นจังหวะ
เพราะเชื่อว่าคนที่ถูกผีเข้าสิงผีแฝงร่างจะต้องลุกขึ้นมาเต้นอย่างสนุกสนานฮะ
นี่ครับ ซึ่งในพิธีก็จะมีคุณยายฮะหลายท่านท่าทางแปลกๆลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมารำนะครับ
ครูที่ทำพิธีนะฮะก็จุดทูปเสียงทายด้วยนะจุดทูปเสียงทายด้วยมีเลขด้วย
เลขเท่าไหร่ครู สองห้าหนึ่งเขาว่าเลขทูบสองห้าหนึ่งชาวบ้านนะครับก็นะฮะเอาทั้งเลขทูบเลขบ้านเมื่อกี้
ลืมยังเลขบ้านหกเก้าอ่าเลขสวยนะครับไปเสี่ยงโชคกันสำหรับพิธีเลี้ยงผีหิ้ง
กลับไปทำพิธีแล้วก็เอาเลขไปเสี่ยงโชคด้วยเขาบอกว่าบางคนชีวิตดีขึ้นมากเลย
นี่เป็นความเชื่อครับ ผีหิ้ง ผีหิ้ง ส่วนอันนี้ส่วนอันนี้ค่ะจะให้คุณผู้ชมไปดูนะคะ
ที่วัดดอนทองวัดแทบแตกเพราะอะไรรู้ไหม ที่คนไปเยอะๆแบบนี้เคยมีคนมาอาบน้ำมนต์ เจิมหน้าเจิมมือแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งคุณผู้ชม คนก็ แห่ โอ้โห เชียว อ่า โอ้ มิน่าล่ะ
กันใหญ่เลยนะคะนี่เป็นบรรยากาศเดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ โอ้ยคุณผู้ชม ดูนี่คนไปกันเยอะมากค่ะ เออ
แล้วคลิปนี้เนี่ยเขาไปลงในติ๊กต๊อกนะก็เห็นคนที่เริ่มใสศรัทธาเนี่ย
หลายพันคนถืออะไรบ้างอะถาดตะก้าเอาของบูชามาแบบนี้ค่ะ
รอคิวอาบน้ำมนต์รอคิวเจิมมือเจิมหน้าผากที่วัดดอนทอง
พนัฐนิคมของชนบุรีค่ะคลื่นมหาชนมากันเพียบ
เขาเขียนแคปชั่นว่าอะไรรู้ไหมรางวัลที่หนึ่งแตก
หลังมีคนมาทำพิธีเจิมหน้าเจิมมืออาบน้ำมนต์กับพระอาจารย์เฉลิมฤทธิ์
ค่าครูทำพิธีสิบสองบาทห้ามขาดห้ามเกิน
แล้วยิ่งช่วงนี้นะคุณผู้ชมวันหยุดยาวโอ้นักข่าวก็เลยไปที่วัดดอนทอง
ตกใจสิเพราะว่าคนมาเยอะมากจริงค่ะ
คือเหมือนกับคลิปที่แชร์ในโซเชียลเลยแหละนี่นี่อันนี้คือพิธีอาบน้ำมนต์นะคะ
นั่งประนมมือเหยียดเท้าไปข้างหน้าแล้วพระท่านเนี่ยก็เอาน้ำมนต์มารดราด
หัวแบบนี้ พระอาจารย์เฉลิมฤทธิ์ คุณ คุณเส คุณเนสโกหรือว่าพระอาจารย์เอวัดดอนทองเนี่ยนะคะ โอ้โห
ก็ทำพิธีพออาบน้ำมนต์เสร็จปั๊บอันนี้เจิมหน้าเจิมหน้าเสร็จเจิมมือ
ขอโชคขอลาบกับปู่เสือมงคลท้าเวชสุวรรณล้วงลูกปิงปองนำโชคค่ะ
เพื่อให้ได้เลขเด็ดอันเมื่อกี้เจอมือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ล้วงลูกปิงปองหน่อยจะได้เลขมาแล้วก็จะได้ไปเสี่ยงโชค
ได้อะไรพี่สองสองเอ้ยไหมหรือสองหนึ่ง สองหนึ่งเราดูยังไงสองสอง
มุมนี้คือคุยกับป้าลำจวนนะแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกศิษย์ลูกหามาอาบน้ำมนต์เจิมมือเจิมหน้า
แล้วมาดูสลากนะแต่ไม่ซื้อปรากฏว่าคนที่เดินตามหลังมามาซื้อพี่เบิร์ต
คือคนที่อาบน้ำมนต์มาแล้วไม่ยอมซื้อแต่คนข้างหลังมาซื้อ
แล้วคนข้างหลังเนี่ยโดนไปได้ไปหกล้านค่ะ
ทำไมไม่เป็นเบิร์ตอะ แบบนี้ทำไมไม่เป็นเบิร์ตบ้าง
ต้องพาพี่เบิร์ตไปเมืองจันทร์หน่อยเป็นคนจันทร์
ไปจันทบุรีครับ มีของแปลก สนใจแน่นอน อะไร
เห็ด เห็ด แปลก เออมัน อารามทองแบบนี้เลย ฮะ เห็ดอะไร สีเหลืองทอง ขนาดนี้ เออ
มีทั้งหมดสี่ดอกด้วยกันความกว้างทั้งกอเนี่ยนะวัดได้ยี่สิบห้าเซนติเมตร
ดอกที่ใหญ่ที่สุดมีความกว้างสิบสามเซนติเมตรครับ
แล้วพอเห็ดมันโดนแสงแดดตกกระทบเนี่ยนะมันจะระยิบระยับอย่างกับทอง
ในวัดโขดหอยตำบลกระแจที่จังหวัดจันทบุรี
ชาวบ้านที่เจอคนแรกเนี่ยชื่อคุณพิพบ
คุณวิภพบอกตอนนั้นวัดกำลังปรับพื้นที่แถวนี้จะทำเป็นลานจอด

ระหว่างเอารถไถปรับพื้นดินให้มันเรียบเนี่ย
จู่ๆรถไถมันเฮ้ยจู่ๆเครื่องดับ
ก็ไม่ติดพยายามสตาร์ทเครื่องไม่ติด
สตาร์ทอยู่หลายครั้งจนเดินไปดูใกล้ใกล้อะไรอะ อ๋อ
เห็ดสีทองครับมันโผล่อยู่บนต่อไม้
หลังจากนั้นก็ยกมือไหว้ขอขมาก็น่าแปลกใจว่า
พอยกมือไหว้ขอขมาที่
สามารถทำงานต่อได้ปรับพื้นผิวดินต่อได้ครับ

ชาวบ้านหลายคนก็บอกว่าจะเอาทูบสีเขียวในการไหว้ขอโชค
เพราะเชื่อว่าสีเขียวหมายถึงพระอินทร์ ค่ะ
จะช่วยดนบันดาลให้มีโชคลาภตามที่หวังไว้
ล่าสุดก็มีคนมาจุดทูปเสียงทายขอเลขเด็ด
ไหนไปดูกันหน่อยเลขก้านทูบเลขอะไร

ห้าสี่ อ่านี่ สามห้า
นี่ เอาล่ะจากเห็ดกอนั้นมาดูมะละกอของผมบ้าง
ชาวบ้านคนที่เขารักตัวเลขเขาก็มาเฝ้ามะละกอกัน ค่ะ

มาส่องหาเลขจากมะละกอน้ำแข็ง
นะงวดที่แล้วเนี่ยชาวบ้านถูกไปหลายคนแล้ว ค่ะ

เห็นไหมไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีนะรอยอยู่ตรงนี้
แต่ว่าไอ้ผลที่เขาถูกรางวัลกัน
เจ้าของเอาไปกินแล้วนะมันสุกคาต้น
ก็มีใครไปแตะต้องมันสุกคาต้นเขาเอาไปกินแล้วนะครับ
แต่ชาวบ้านบอกว่าไม่เป็นไรยังเหลืออีกเพียบโดยเฉพาะสองลูกนี้นะ
มีตัวเลขโผล่มาที่เปลือกเห็นไหมเพ่งเพ่งเพ่ง
อันนี้แปดห้าหนึ่งเจ็ดเหรอ อันนี้เขาทอนมาให้เราให้ดูแล้ว
เขาทอนมาให้ดูแล้วอาจารย์ออสอาจารย์ออสนะครับ
ไม่ใช่วีรชัยพุทธวงศ์นะครับอาจารย์ออสเจ้าของบ้าน
นะครับจุดทูปเสียงทายบ้างนะครับ ได้เลขอะไรได้เลขอะไร
ลุ้นลุ้นคุณผู้ชมเอามาปักไว้แล้ว
ขอดูหน่อยได้ไหม เวลา เลขชัด นี่

สาม มองยังไงเป็นแปด เออ มันมันนี่ไงมันลบถูกลบออกไป
แต่บาง คนมองว่ามันเหมือนกันนะสามกับแปด เออ

เลขเดียวกันได้ยังไงคนละเลข เติมเข้าไปไง
ต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมพาไปที่สุพรรณบุรี
พาไปดูหน่อยค่ะชาวบ้านเนี่ยเขาไปร่วมพิธี
พิธีนี้เนี่ยคือพิธีบวงสวงหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
แล้วแน่นอนค่ะพอมาร่วมพิธีแบบนี้แล้ว
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะเขาก็จะมาหาเลขใช่ไหม
บรรยากาศในวัดทุ่งแฝกค่ะอยู่ที่สุพรรณบุรี
คึกคักเลยชาวบ้านเขามาร่วมพิธีพุทธาพิเศษบวงสวง
แล้วก็ทำบุญฉลองรูปหล่อหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ปางทุดง
สูงเก้าเมตรเก้าสิบเซนกว้างสองเมตรเก้าสิบเซน
หนักห้าตันกว่านะคุณผู้ชม
แล้วนี่มีท่านเจ้าอาวาสพระอาจารย์ไก่นะคะ
แล้วก็พระเกจิมีการอธิษฐานจิตทำพิธีเบิกเนธ
ใช้รถกระเช้าของอบตวังลึกต้องขึ้นไปนะ
ทำพิธีเพราะว่ารูปหล่อหลวงปู่ทวดเนี่ยสูงเก้าเมตรนะ
กลุ่มชาวบ้านก็พากันไหว้ให้ความสนใจ
ดูเลขทะเบียนรถกระเช้าด้วยจะได้เอาไปเสี่ยงโชคกัน
ทะเบียนอะไรอะเดี๋ยวต้องช่วยกันดูหน่อยคุณผู้ชม เอ๊ ครับ
รถนี่ แปดสี่ศูนย์ห้าสี่หนึ่ง นะคะ อ๋อ
แล้วก็เลขอีกชุดหนึ่งก็คือเลขปลายประทัดนั่นเองค่ะ
ที่เขามีการจุดเป็นการจุดเบิกเลิกในพิธี
ดูเลขปลายประทัดกันเอาเองนะคะจุดแล้วป๊าบอ้าวซูมไป
เห็นชัดข้างล่างนี่ตัวแรกหน้าเลขสองนี่ เออ หนึ่งเหรอ หนึ่งใช่ไหม หนึ่ง
มันเอียงหน่อยนะ ค่ะ เออ เออ ล็อตนี้ผลิตแปลก
อาจารย์ เด็กหญิงนุกกับเด็กหญิงฟองเบียร์ลอกการบ้านกัน อาจารย์ไหน โอ้
ไอดอลด้านตัวเลขให้เลขตรงกันครับ โอ้ย

เลขสองตัวใหญ่แล้วก็จับคู่ให้อีกเจ็ดคู่

นี่คือเลขของเจนุกบารมีมหาเห็ง

ถัดมา ฟองเบียร์ครับ
เจ๊ฟองเบียร์ให้แทบจะคล้ายกัน

เลขสองยาวเหมือนกับนัดกับเจ๊นุกไว้
แล้วก็จับคู่มาก็เหมือนกันอีกหลายตัวเลย

คุณผู้ชมก็ลองดูกันแล้วกันว่า
เด็กหญิงนุ๊กกับเด็กหญิงฟองเบียร์ที่ลอกการบ้านกันเนี่ย